เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรไทยที่นำมาต้านโควิด สิบเก้า
ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรหรือว่ากระชายขาวนะคะ
เดี๋ยววันนี้เรามีข้อมูลสำคัญที่ทางแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
กระทรวงสาธารณสุขได้มีการทดลอง
คือทดลองกับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเลยนะคะ
แล้วมันได้ผลแบบน่าสนใจจริง
แต่ให้ไปดูบรรยากาศของแต่ละจังหวัดกันหน่อย
ก็มีวิธีการหลากหลายบางพื้นที่เขาใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเลย
นี่คือต้นต้นฟ้าทลายโจรเลยค่ะ
มาเด็ดใบเด็ดกิ่งเด็ดก้างล้างน้ำก่อนนะ
แล้วก็ไปใส่กระด้งแบบนี้นะคะแล้วก็ไปตากแห้ง
แล้วเขาเอามาปั่นใส่แคปซูลเล็ก

ส่วนรากโคนลำต้นเนี่ย

นี่คือสมุนไพรไทยนี่คือภูมิปัญญาไทยจริงค่ะ
มาทำยากินแก้
แก้ไข้แก้ไอแก้วัด
แก้เบาหวานแก้ความดัน

กลัวถึงกินยาไง เอา
เอาส่วนไหนของมันนะครับเนี่ย เอา ใบดอก ดอกใบ

ไปตากแดดแล้วก็มาปั่นใส่แคปซูล

ทีนี้ ก็เอาไปปั่น ไม่ปั่นให้มันละเอียด ใช่ปั่นละ
แล้วซื้อแคปซูลมาแล้วก็ใส่แคปซูล นี่คือ
ชาวบ้านในชุมชนบ้านล่างหมู่สิบสองตำบล
อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทำกินเองภายในครอบครัว
เราไปสำรวจให้คุณผู้ชมหลายพื้นที่เลยค่ะ
ที่เชียงใหม่ค่ะโอ้โหคนซื้อตุนกัน
กลายเป็นว่าหายากมากนะคะ
ทีมข่าวไปสำรวจที่ร้านขายยา
หน้าโรงเรียนดาราวิทยาลัยอำเภอเมืองเชียงใหม่

ทางร้านบอกว่าสั่งมาห้าร้อยกล่องสองวันเกลี้ยงเลยค่ะ
วันเกลี้ยงเลยก็ต้องสั่งมาเพิ่มนะคะ

โอ้โหคนเริ่มหาซื้อกันเยอะมาก
เลยต้องจำกัดจำนวนซื้อ
คนนึงเนี่ยให้ซื้อได้ไม่เกินสิบกล่องค่ะ
จะได้กระจายไปให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ
นี่คือขายดีนี่คือขายดียังไงฮะ ไม่ก็ซื้อ แล้วเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินเวลาจะเข้า state quarantine เนี่ย แล้วก็ซื้อส่งให้คนอื่นด้วย อ๋อ อ่าส่งไปให้ ญาติ มิตรอะไรเงี้ยนะฮะ ห้าร้อยนี่กี่วันนะฮะ ใช่ซื้อส่งด้วยเพราะนี่ไม่ใช่พื้นที่สีแดงไง ที่ กรุงเทพ ทุกอย่างแจกหมด

แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ที่ปราจีนบุรีนะคะ

คุณผู้ชมเห็นคนเยอะรถเยอะไหมคะ
เขาไปต่อแถวเพื่อที่จะซื้อ

ทางโรงพยาบาลเปิดให้ซื้อนะคะ
วันละสองร้อยคนคนละสามขวดเท่านั้นนะคะ

รับบัตรคิวแปดโมงเช้าถึงจะเริ่มขายนะคะ

ปริมาณความต้องการสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ยาก็ลดน้อยลงยาสำรองเอาไว้นะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งผลิตอยู่ค่ะ
ทีนี้ค่ะทางคุณเฉลยพรบุญพักดีอายุหกสิบเจ็ดปี
ผู้บริหารของบริษัทอุทัยประสิทธิ์
ผู้ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมการประกอบโรคศิลป
ผลิตยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรบอกว่า
โอ้โหโควิดสิบเก้าระบาดรอบนี้ผลิตไม่ทันจริง
ก็ต้องจำกัดคนซื้อเหมือนกัน
วันหนึ่งขอคนนึงเนี่ยสองกระปุกพอนะคะ
จะได้กระจายไปอย่างทั่วถึงค่ะ

ณตอนนี้เรายังมีเพียงพอสู่ท้องตลาดตลอด

เพราะว่าวัตถุดิบเริ่มหายากแล้วค่ะ

ชาวบ้านที่เคยส่งเราได้เยอะก็ส่งได้น้อยลง

สำหรับคนที่ ต้องการ
แล้วอย่างถ้าคนมาซื้อที่ที่บริษัทเนี่ยครับ
เรามีการจัดการการซื้อยังไงนะครับ
ตอนนี้เป็นเป็นเหมือนประชาชนทั่วไป
ที่เขาต้องการบริโภคเลย
เพราะว่า ญาติครอบครัวเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้ว
อาจจะมีคนติดอยู่ใกล้ๆตัว
หรือในญาติในครอบครัวเขาเอง

เราก็จะแบ่งให้ประมาณรายละสองขวด
รายละสองขวด ใช่ ได้เท่านี้
ได้เท่านี้ณวันนี้นะคะณ
วันนี้ ก็มันยังเพียงพอต่อการที่จะกระจายต่อ ใช่ค่ะ

ถ้าไม่ได้ยังไงพรุ่งนี้มะรืนนี้มาใหม่
เห็นไหมคะเป็นที่ต้องการของประชาชน
แล้วคุณผู้ชมฟังประเด็นตรงนี้ให้ดีค่ะ

เป็นเรื่องของการทำการทดลองนะคะ

และการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของพี่หนุ่มกัญชัยค่ะ

เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจริง
โดยให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
ฟ้าทลายโจรเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติ

แต่หลังจากโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
ได้มีการร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำการวิจัยเลย
และพบว่าฟ้าทลายโจรนะคะคุณผู้ชม
มีสารสำคัญคือสารแอนโดรกราโฟไลน์นะคะ

ขยับเป็นทดลองกับคนตามลำดับแบบนี้
ตอนแรกเนี่ยที่ทดลองในหลอดทดลอง
พบว่าฟ้าทลายโจรไม่สามารถป้องกันไวรัสเข้าเซลล์ได้
แต่มีฤทธิ์ยับยั้งค่ะ
ยับยั้งการเพิ่มจำนวนไวรัส

ร่างกายก็จะสามารถจัดการได้เอง
ทีนี้พอถึงขั้นทดลองกับคนเป็นแบบนี้นะคะ
น่าสนใจจริงกลางปีที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
อาสาสมัครกินฟ้าทลายโจร
แล้วเจาะเลือดตรวจร่างกาย
แล้วพบว่าไม่มีความผิดปกติอะไรเลย
ทีนี้จากทดลองกับคนปกติธรรมดาไปทดลองกับคนป่วย

ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจากทั้งหมดห้าสิบเจ็ดคนนะคะ

กลุ่มแรกรักษาตามกระบวนการปกติ ยี่สิบแปด คน
กลุ่มที่สองรักษาตามกระบวนการปกติบวกยาฟ้าทลายโจรไป ยี่สิบเก้า คน
กลุ่มแรกที่ไม่ได้ฟ้าทลายโจรนะคะปอดอักเสบไปสาม
กลุ่มที่ได้กินยาฟ้าทลายโจรไม่มีอาการปอดอักเสบเลย
ทีนี้ค่ะก็นำฟ้าทลายโจรเนี่ยค่ะไปใช้ในกลุ่มผู้ป่วยที่ใหญ่ขึ้น
จำนวนห้าร้อยสามสิบเก้าคนก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มที่ใช้ยาฟ้าทลายโจร สองร้อยสี่สิบสาม คน
กับกลุ่มที่ไม่ใช้ฟ้าทลายโจร สองร้อยเก้าสิบหก คน
ปรากฏว่ากลุ่มที่ใช้ฟ้าทลายโจรนะคะกลุ่มแรกอะค่ะปอดอักเสบแค่คนเดียว
กลุ่มที่สองที่ไม่ได้ยาฟ้าทลายโจรไปกินเนี่ย
ปอดอักเสบมากถึงเจ็ดสิบเอ็ดคนนี่
นะคะคือมันมีนัยยะสำคัญจริงคุณหมอทิติก็เลยบอกว่า
คือฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถรักษายับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้
แต่มีวงเล็บเอาไว้นิดนึงคุณผู้ชมค่ะ
วงเล็บเอาไว้ก็คือจะใช้ได้ดีกับคนไข้ที่มีอาการน้อย
ก็คือกลุ่มสีเขียวอะค่ะมีอายุตั้งแต่สิบสองถึงหกสิบปี
และต้องเป็นคนที่ไม่มีโรคประจำตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือความดันอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ส่วนผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มสีเหลืองกลุ่มสีแดงที่อาการค่อนข้างเยอะ
ก็ต้องรักษาตามกระบวนการก็คือต้องรับยาต้านไวรัสนะคะ
ทีนี้ค่ะคนที่กินฟ้าทลายโจรมาต่อเนื่องยาวนาน
หวังว่าเออสร้างภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้เนาะป้องกันไม่ให้ติดโควิดสิบเก้า
เบื้องต้นคุณหมอบอกเลยว่าไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำค่ะ
เพราะว่ายังไม่มีผลการศึกษาออกมานะคะว่ากินไปก่อน
ก่อนป่วยแล้วก็ป้องกันอย่างนี้ยังไม่มีผลการศึกษาแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าเกิดใช้กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยค่ะอันนี้มีผลการศึกษาออกมาว่าได้
แต่แนะนำแบบนี้ถ้าติดเชื้อโควิดสิบเก้า ห้าวันแล้วก็กินเนี่ยนะคะ
ถือว่าดีเลยแล้วก็ไม่มีความผิดปกติของไตของอะไรด้วยนะคะ
แต่ไม่แนะนำให้กินไปนานจนเกินไป
ก็แนะนำแบบนี้นะคะปริมาณการกินเนี่ยค่ะ
ตามเกณฑ์ของคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติบอกว่า
สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า การกินฟ้าทลายโจรต้องกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ
แบ่งกินวันละสามครั้งนะคะกินต่อเนื่องไม่เกินห้าวันนะคะ
เหมือนที่บอกไปว่าเขาทำการทดลองแล้วว่าติดโควิดสิบเก้า ห้าวันแล้วก็กินฟ้าทลายโจรมาเรื่อยๆเนี่ย
ไม่มีความผิดปกติของไตด้วยแล้วก็ช่วยได้ด้วย
ส่วนเด็กอายุตั้งแต่สี่ขวบก็กินได้เหมือนกันกินวันละ สามจุดห้าถึงสี่ มิลลิกรัม
แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมแบ่งให้กินวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ห้าวันติดต่อกันเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือผลการวิจัยผลการทดลองจริงนะคะ
แต่คุณหมอบอกควรจะแค่ห้าวันนะฮะ เกินกว่านั้นไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
แพทย์นะฮะทุกผู้ชมครับกระชายขาวตอนนี้ก็ทานกันเยอะนะทั้งต้มทั้งดื่มทั้งกินอะไรก็แล้วแต่นะครับคือกระชายขาวเนี่ยยังไม่ได้มีผลศึกษาวิจัยยืนยันเกี่ยวเรื่องของ
แต่สรรพคุณทางสมุนไพรไทยเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ
ทั้งดื่มทั้งอบตัวทั้งสูดทั้งดมนี่กันเยอะแยะไปหมด
นะฮะนี่พี่สุนะครับสุนารีราชศรีมาครับ
ข่าตะไคร้กระชายขาวต้มใส่หม้อนะเอาให้ร้อน
แล้วก็สูดดมกลิ่น นี่หม้อหุงข้าวนี่แหละนี่ฮะ ค่ะ

ชายแล้วก็ขิง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอม กระเทียม กระชายแล้วก็ขิง
เต็มที่เลยนะไม่ต้องไปอาย แล้วก็
อุ่นไว้ในหม้อเนี่ยอุ่นไว้อย่างนี้แหละ มันจะหอมไปทั้งบ้านเลยฟุ้งไปทั้งบ้านเลย นี่ เอา
เอาให้พออุ่นนะเปิดใหม่ร้อนจัดนี่ยุ่งเหมือนกันนะ
คุณตั๊กสิริพรนะครับก็ใช้สูตรเอาขิงขาตะไคร้ใบมะกรูดกระชายขาวด้วยต้มในหม้อหุงข้าวเหมือนกัน
เอาผ้ามาคลุมเหมือนแบบเหมือนหม้ออบซาวน่านะครับแล้วก็สูดกลิ่นนะบอกว่า
นี่คลุมเลยนะฮะอบสมุนไพรนะครับ ไปดูอีกท่านหนึ่งนะฮะ
นักร้องลูกทุ่งหญิงชื่อดังเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งฝนธนสุนทร
เอากระชายมาเป็นส่วนผสมในน้ำสมุนไพรนะครับ
นี่คุณฝนต้มกับใบเตยทำเป็นน้ำผลไม้ดื่มแก้หวัด
บอกดื่มแล้วจมูกโล่งนี่ฮะ
แล้วก็นำมาทำเป็นน้ำผลไม้
คุณฝนบอกผลไม้แปดเซียนค่ะนี่ฮะ
ขายทางออนไลน์ด้วยนะนี่
เอาปิดท้ายสักคนหนึ่งนะฮะ
พี่ฮายอาภาพรครับไม่เชื่อต้องเชื่อฮะพี่ฮาย
พี่ฮายนี่เอากระชายมาต้มแล้วเอาผ้าคลุมอบอย่างนี้
แบบนี้เลย เหมือนบ้านพี่ตั๊กเลยนะฮะ
ก่อนหน้านี้ช่วงกักตัวนี่เหมากระชายมาหมดตลาด
ปั่นใส่แก้วเติมมะนาวแล้วก็ ซดดื่มมาแล้วนะครับ
เราก็เลยวีดีโอคอลไปคุยกับพี่ฮายอาภาพรนะฮะ
บอกว่าชอบมากนะนี่ฮะกระชงกระชายเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เอามาต้มมาดื่มตลอดนะครับแต่ตอนนี้โอ้โหพี่ฮายบอก

คุณอ้ำอธิชาติตอนนี้เป็นเจ้าพ่อสมุนไพรอีกคนหนึ่ง
คุณอ้ำก็ดูแลสุขภาพอยู่แล้วเนาะ

ปั่นเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
เพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเองนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็บอกว่าได้ทำแจกจ่ายชาวบ้านในช่วงวิกฤตโควิดระบาดช่วงนี้ด้วยนะฮะ
ที่คุณอ้ำได้ทำไปนะครับเผื่อใครที่จะมีทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยนะครับ